ดูความคืบหน้าอาการป่วยของคุณน้ำตาลเดอะสตาร์กันหน่อยนะคะ

ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชก็มีการแถลงข่าว

ซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ล่าสุดตอนนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้นะคะ
ว่าอาการป่วยของคุณน้ำตาลเกิดจากอะไรกันแน่
แต่อาการโดยรวมตอนนี้ยังอยู่ในขั้นวิกฤต
สมองบวมหนักเพิ่มมากขึ้น
แต่มีสัญญาณชีพที่คงที่นะคะ

แล้วก็เฝ้าระวังกันแบบวันต่อวันค่ะ
นำโดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณ
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นประธานในการแถลงข่าวความคืบหน้าการรักษาอาการป่วยของคุณน้ำตาลเดอะสตาร์พร้อมด้วย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากียลักษณ์แพทย์สาขาวิชาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอกครอบครัว
ร่วมกันแถลงข่าวเมื่อสักประมาณบ่ายสองครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
โดยคุณหมอประสิทธิ์บอกว่าจนถึงขณะนี้
ยังไม่สามารถระบุสาเหตุอาการป่วยที่ชัดเจนได้
หลังจากที่สัญญาณชีพคงที่แล้วก็ไม่มีเลือดออกจากท่อหายใจ
ก็ยังไม่พบตำแหน่งของเลือดที่ออกจากปอดทั้งสองข้าง
ตอนนี้สมองของคุณน้ำตาลบวมมาก
แล้วก็เนื่องจากว่ายังไม่เห็นตำแหน่งที่เลือดออก
แนวทางการรักษาจึงต้องมีการเฝ้าระวังกันแบบวันต่อวันนะคะ
ขณะนี้แพทย์ยังคงใช้เครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอด

คุณหมอยอมรับแล้วค่ะว่าอาการดังกล่าวพบได้ยากมากนะ
ในคนปกติทั่วไปคือหนึ่งในล้านนะคะ

เนื่องจากเรายังไม่รู้ว่าสาเหตุเลือดออกคืออะไร
นี่เป็นสิ่งที่ยังต้องเฝ้าพึงระวังอยู่
การประเมินการทำงานของสมองในเวลานี้ยัง

คนทุกคน หยุดเต้นสมองขาด
ขาดเลือดไปเลี้ยงขาดออกซิเจนไปเนี่ย
สมองเกิดการบวมน้ำ น้ำหลัก
มันจะเป็นมากขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะเริ่มค่อยๆลดลง
เราจะประเมินว่าลงสมองยังทำงานเป็นยังไงอยู่บ้าง

ในเวลานี้คงยังไม่สามารถประเมินการทำงานของสมองได้อย่างเต็มที่
โรคทั่วแบบนี้เป็นโรคที่เจอน้อยมาก
ผมยืนยันน้อยมากๆนะไม่งั้น
ผมไม่อยากให้อันนี้ออกไปปุ๊บกลายเป็นสังคมตื่นตระหนกว่าจะมีอย่างนี้แฝงอยู่ในตัวฉันหรือเปล่า

คนเราผมยังยืนยันโรคพวกแบบนี้มีเส้นเลือดผิดปกติเราอาจจะมี

แต่โอกาสที่จะก่อเลือบมันน้อยมาก
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราชวันนี้นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงนะคะ

ก็ไปเยี่ยมคุณน้ำตาลที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ

รวมถึงพี่แล้วก็คนที่เคยร่วมงานละคร

ก็มาส่งกำลังใจให้น้องหายป่วยจากอาการในเร็ววันค่ะ
คือตอนทำงานด้วยกันก็

เวลาไม่สบายก็จะไม่ยอมบอก
ครับ คือก็ทนเล่นเล่นละครจนแบบว่า

หนูแบบตัวร้อนมากเลยอย่างเงี้ยบอกอ้าวแล้วมันไม่บอกอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นคนแบบอดทนแล้วก็ไม่กล้าบอกนะครับ
คือพวกเราก็ไม่ไม่ไม่อยากเชื่อว่ามัน มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันงงๆนะครับมันจะเกิดขึ้นกับน้อง
มนต์นะครับว่า ขอให้มันเป็นเป็นข่าวดีสำหรับพวกเราครับที่ ครับ
ที่น้องจะฟื้นกลับมาแล้วก็มาพูดคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ทีนี้มาดูในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้โซเชียลยังคงแห่ชื่นชมตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
ซึ่งได้มีการโพสต์คลิปความยาวสักประมาณเจ็ดนาทีเศษ
เพจตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ

เปิดทางนำรถฉุกเฉินจากหน้าด่านพระรามสอง
พารถ รถพยาบาลจากโรงพยาบาลสมุทรสาครฝ่าการจราจรที่คับคั่ง
นำส่งที่โรงพยาบาลสิริราชอย่างทันท่วงที

แล้วก็ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยเหลือชีวิตประชาชน
แล้วก็มีการขอบคุณไปถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ที่ก็ช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือ
เปิดทางให้รถพยาบาลนำตัวคุณน้ำตาล

ค่ะก็ยังให้กำลังใจนะคะ
อย่างต่อเนื่องสำหรับครอบครัวคุณน้ำตาลนะคะ